ส่วนบรรยากาศสีสันต่างเนี่ย

มีภาพนะ
นี่ อันนี้ตอนได้หมายเลขเรียบร้อย
ไทย เออนี่เลขเลขสิบเอ็ดเขาชูของเขาแบบนี้นะ

มีจุดไหนอีกสีสันกองเชียร์ต่าง

แหมผมชอบบรรยากาศแบบพวงมาลัยดอกดาวเรืองนะพี่อุ๋ยพี่เบิร์ต

ผู้สมัครทุกคนก็ต้องอย่าลืมนะฮะ
ทั้งผู้ว่ากอทมแล้วก็สมาชิกสภาเขตกรุงเทพห้าสิบเขตด้วย
กกตเขาก็กำหนดเอาไว้เรียบร้อยแล้ว

เรื่องของลิหรสบ

ตีกลงตีกลอง อะไรก็ได้การหาเสียงด้วยความคลื้นเครง

ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย
ถ้าจะดูเรื่องของปฏิทินในการรับสมัครแล้วก็ไปถึงวันเลือกตั้ง
เดี๋ยว ยี่สิบหก เมษายนนะฮะ ยี่สิบหก เมษายน กกตกทม.
จะประกาศบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ครับ
ล้านกว่าคนณขณะนี้เนี่ยเดี๋ยวท่านไปดูไปเช็คชื่ออะไรของท่านด้วย
ว่ามีชื่อเรียบร้อยมีใครไปสวมสิทธิ์สวมชื่ออะไรยังไงหรือเปล่า
และวันเลือกตั้ง ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับ วันเลือกตั้ง ยี่สิบสอง พฤษภาคม ครับ
อยู่กับเราที่ไทยรัฐทีวี ในทุกช่วงข่าวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ใช่ครับ
ถึงวันเลือกตั้งถึงนับคะแนนถึงรู้ผลเลยนะฮะ
ผู้ว่ามหานครหกห้าอยู่กับเราที่ไทยรัฐทีวีนี่แหละ นะ ใช่ครับ
ลองดูกันนะว่าผู้มีสิทธิ์นะฮะสี่ล้านห้าแสนคน กทมตั้งเป้าไว้ต้องเจ็ดสิบ ครับ

ใช่ฮะ ลองดูนะครับว่าปีนี้น่าสนใจแค่ไหนนะครับ ครับ อะช่วงนี้กลับไป